มาดูเรื่องของพระหน่อยครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีการแชร์กัน

หลวงพ่อหลวงพี่เขาเรียกว่าหลวงเจ้นะฮะเพราะหลวงเจ้เนี่ย
โอ้โหทำไมแต่งกายแบบนี้แล้วเหมือนถ่ายแบบแบบนี้

แล้วก็จวกยับเลยว่าเป็นความไม่เหมาะสมนะครับ ดูสิฮะ ใช่เป็นพระจริงๆ นะครับก็กรณีนี้นะครับทางโลกโซเชียลเขาแชร์กันไปทีนี้แหละครับ ตกลงเป็นพระจริง ๆ ใช่ไหม เออ
อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะไปเอาผิดกับหลวงเจ้เหล่านี้หน่อย
เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับ

พลตำรวจโทสุธินทรัพย์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
สั่งการให้กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
เป็นหน่วยงานในการพิสูจน์ทราบเรื่องนี้
ให้เป็นที่กระจ่างต่อสังคมต่อไป

ทีนี้แหละครับพันธุ์ตำรวจเอกจรูลเกียรติปานแก้วรอง
บังคับการตำรวจทางหลวงก็มอบหมายให้
จังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ในการตรวจสอบครับ
จนพบว่าภาพถ่ายบุคคลดังกล่าวเป็นพระพิสุจริง

จริงครับมีชื่อว่าพระโชคชัยอายุยี่สิบหกปี
จำวัดอยู่ที่วัดพลแพนอำเภอเมืองอุบลราชธานี
พระโชคชัยบวชเป็นสามเณรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ตอนแรกนะฮะจำพรรษาอยู่ที่วัดในอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่วัดแห่งนี้สิบกว่าปีแล้วอาจจะสิบปีแล้ว

เมื่ออายุครบบวชก็อุปสมบทเป็นพระพิสุ
พร้อมกับศึกษาเล่าเรียนจนเรียนจบการศึกษาระดับระดับปริญญาตรี
ระหว่างนี้ไม่เคยพบว่ามีปัญหาใดมาก่อน
จนกระทั่งมาเกิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็แพร่กระจายไปในโลกโซเชียลนะครับ
จากนั้นเจ้าอาวาสได้ให้คนไปเรียกตัวพระโชคมาสอบถาม
ซึ่งตัวพระโชคเองก็ให้การยอมรับนะครับว่าเป็นบุคคลตามภาพที่เป็นข่าวจริง
สิ่งที่ทำลงไปนั้นเพราะนี่เหตุผล

ก็จะหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการไง เออ
กลายเป็นเหตุผลที่เวลาทำอะไรผิดหลายคนก็จะหงายการ์ดแบบนี้ออกรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ซึ่งเจ้าอาวาสก็อบรมชี้แจงต่อพระโชคว่าการกระทำดังกล่าวไม่เหมาะสมในสมณเพศเป็นสิ่งที่ไม่ควรประพฤติ
ซึ่งพระโชคเข้าใจแล้วก็รู้ซึ้งถึงสิ่งที่กระทำลงไป
จึงได้ขอลาศิกขาทันที

การลาศิกขาครั้งนี้นะครับก็มีพระขออภัยมีนายอักพันธ์นนทาเจ้าหน้าที่ของสำนักพุทธอุบลราชธานีและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมเป็นพยาน
หลังจากลาศิกขาแล้วนะครับนายโชคก็เดินทางออกจากวัดไปโดยไม่ระบุว่าทำไปเพราะอะไร
นะครับก็ไม่ตอบคำถามต่อสื่อมวลชนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ว่าสิ่งที่พระโชคแหมดัดแปลงเป็นชุดเกาะอกแนบเนื้อ
แถมขึ้นเรือโพสต์ท่าแบบเซ็กซี่ทำไปเพื่ออะไร
แล้วก็มันเผยแพร่มันกระจายออกไปเร็วขนาดนั้นได้ยังไงนะฮะ